ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าประกวดสาวงามนะครับ
ในงานประเพณีดอกจูดบานที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คืนนี้เนี่ยสามทุ่มนี่ตอนนี้เท่าไหร่นี่สี่ทุ่มแล้ว
นี่เขากำลังเดินประกวดรอบสุดท้ายกันอยู่นะ
ผลน่าจะออกมาสักห้าทุ่มครึ่งนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ตอนที่เขากำลังซ้อมเดินประกวดรอบสุดท้ายกันอยู่
ตอนนี้สาวงามมีอยู่ยี่สิบคนค่ะนะพอขึ้นเวทีนะครับ
ไปซ้อมอะไรกันเสร็จมานั่งพักกันด้านล่าง
มีสองคนแถวนั้นก็มีต้นตะเคียนอยู่นะแถวเวทีอะ
มีสองคนนะฮะสาวงามสองคนเกิดอะไรขึ้นท่านไปดูนะฮะ

คนมากคนมาก
จูดบานสองคนครับทุกผู้ชมครับที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีลักษณะเหมือนกับมีอะไรเข้ามาสิ่งร่าง
ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคือแม่ตะเคียนทองนะฮะ
ตะเคียนทองมาสิ่งร่างนะครับ
เพราะว่าเขามีอาการลักษณะแบบนี้แล้วก็ชี้ไปที่ต้นตะเคียนทอง
ต้นใหญ่ขนาดสามสี่คนโอบสองต้น

แต่ละต้นนี่ก็สูงใหญ่มากนะครับ
ที่โคนต้นก็มีการตั้งสารมีเครื่องเส้นไหว้อยู่นะครับ
ผู้หญิงสองคนนี้เป็นสาวงามผู้เข้าประกวดธิดาดอกจูดบาน
งานประเพณีดอกจูดบานของอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ
คืนนี้นะจะตัดสินแล้วนะครับคาดว่าผลจะออกมาห้าทุ่มนะครับ
แล้วสองคนนี้น้องสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้เข้าประกวด
หมายเลขสี่กับหมายเลขเจ็ดเป็นตัวเต็งจะได้ตำแหน่งทั้งคู่ด้วยนะครับ
นี่ฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนที่นั่งพักหลังจากซ้อมเดินกันนะฮะ
ก็มีอาการแบบนี้นะครับก็มีคนมาช่วยกันนะฮะ
หลายคนก็บอกว่าสงสัยจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้อง
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะครับที่มาเข้าร่าง
ก็ให้ไปทำพิธีไหว้กราบขอขมาอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้นะครับน้องทั้งสองคนเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังอยู่บนเวทีนะครับ
แต่ว่าเราได้ไปคุยก่อนขึ้นเวทีนะครับ มีน้องบัวนะ
น้องบัวกับน้องรุ่งนะครับ น้องบัวนี่คือผู้เข้าประกวด
หมายเลขเจ็ดนะฮะบอกว่าตอนเดินซ้อมประกวดธิดาบนเวที
แล้วเกิดอาการหูร้อนตัวสั่นพอลงมานั่งพักข้างล่าง
มีอาการคลื่นไส้พี่เลี้ยงเนี่ยคิดว่าน้องเขาไม่สบาย
ก็ให้กินยาพอกินยาไปแล้วก็คลื่นไส้อีก
แต่ไม่อาเจียนแล้วก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นไปตามคลิปแบบนี้เลยส่วนน้องรุ่งนี่
น้องรุ่งบอกว่าเมื่อวานนี้ซ้อมอยู่สองรอบบนเวทีร่วม
กับเพื่อนยี่สิบคนแล้วก็มานั่งพักที่เก้าอี้ม้าหินอ่อน
กับเพื่อนอีกจำนวนนึงอีกส่วนหนึ่งก็ไปในห้องพักที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้
แล้วมีอาการแปลกมือเท้าสั่นนะฮะแล้วก็กรีดร้องขึ้นมาพูดจาแปลก
เพื่อนมาบอกตอนหลังนะน้องก็บอกเขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะก็เป็นเรื่องแปลกนะครับส่วนนี้คือภาพการประกวดนะฮะ
ในช่วงคืนที่ผ่านมาแล้วก็คืนวันนี้รอบสุดท้าย
ก็เดี๋ยวรอฟังผลกันนะครับว่า ใครจะได้รับตำแหน่งหรือไม่อย่างไร